อุบัติเหตุกันก่อนเกิดขึ้นเมื่อเช้า
ไปพุ่งเสยเอาท้ายของรถบรรทุกหกล้อนะฮะแล้วปรากฏว่า
ผู้ชายที่นั่งมาด้วยเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยไปเสยยังไงล่ะเนี่ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ขออภัยฮะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสนมักกษันรับแจ้งเหตุว่ามีรถเก๋งพุ่งชนท้าย
รถบรรทุกหกล้อบนสะพานเอกมัยเหนือข้ามถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับ
นะฮะเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครก็เลยไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุอยู่กลางสะพานตรงนั้นเป็นถนนสามเลนใครผ่านนึกออก
มุ่งหน้าแยกพระรามเก้าตัดถนนประดิษฐ์มนุนธรรมนะฮะ
ในช่องทางขวาสุดพบรถเมอร์ซีเดสสีขาวคันเมื่อกี้เนี่ยฮะ
สภาพหน้ารถพังยับทีเดียวนะครับหลังคาเปิดเลยยางซ้ายแตก
แล้วก็มีเหล็กกันชนรถบรรทุกเนี่ยติดอยู่ที่หน้ารถด้วยเนี่ยครับเนี่ยฮะ
แล้วก็ตรงที่เบาะซ้ายข้างคนขับสิครับคุณผู้ชมครับ
พบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายคือนายชัยชนะคงพิกุลอายุสามสิบสามปี
นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนด้วยนะครับคือนางสาว พัทรดานะฮะ
ห่างออกไปประมาณสามสิบเมตรนู่นรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่ครับนะครับ
ท้ายรถด้านขวามีรอยชนอย่างแรงกันชนท้ายเนี่ยหลุดออกมาเลย
แล้วก็มีนายสุภาพอายุหกสิบปีเป็นคนขับนายสุภาพเขาเล่าแบบนี้บอกว่า
โอ้ผมก็ออกจากคลองตันนะมุ่งหน้านู่นจะไปนครปฐม ค่ะ
ก็ขับอยู่เลนซ้ายดีจู่โครมนะฮะเอาลองฟังพี่เขาเล่าหน่อยครับ ผมวิ่ง ขึ้นมาจากคลองตันผมมาวนขึ้นเนี่ยครับวิ่งมาเลย ใต้สะพานทางรถไฟเนี่ย สักพักหนึ่งผมก็อยู่เลนซ้ายนั่นแหละ สักพักหนึ่งเสียงชนตูมเลย เกือบตกสะพานอะนึกว่ายางแตก ดังสนั่นเลย ครับ ดังดังสนั่นเลยใช่ไหม
ผู้หญิงคนขับที่บาดเจ็บเนี่ยพอเล่าได้
เธอเล่าบอกว่ากำลังจะขับรถไปต่างจังหวัด

มืดแล้วมองไม่เห็นรถบรรทุกที่อยู่ข้างหน้า
โอ้โหก็ชนเข้าจังเลยฮะ
เรื่องต้นตำรวจยังไม่แจ้งข้อหากับคนไหนนะครับ
เพราะว่าต้องสอบสวนผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
แล้วต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปตามหลักฐานฮะ